วันพรุ่งนี้สิบพฤศจิกายนเวลาบ่ายสองโมง
หลังจากสังคมตั้งคำถามมากมายว่าจะเอาเงินจากไหนมาแจก
แจกให้กับใครบ้าง
ครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเย็นนะครับขอบคุณครับ

โทษทีเจอเจอกันตอนบ่ายสองนะครับ
ก็มีความชัดเจนตอนนั้นนะครับแน่นอนครับขอบคุณครับ
ที่เป็นนโยบายเรือทงที่พักเพื่อไทยหาเสียงเอาไว้
ด้วยการประกาศแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป
แต่ยังไม่ทันเริ่มเสียงนกเสียงกาเสียงจิ้งจกก็ร้องทักกันระงม
จนทำให้รัฐบาลต้องดึงสติกลับมาตั้งหลักอีกครั้งว่าจะเอาอย่างไรดี
แม้จะมีการตั้งอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องนี้
และได้ข้อเสนอมาสามแนวทางก็คือ
จ่ายให้กับกลุ่มผู้มีรายได้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือมีเงินฝากในบัญชี หนึ่งแสน บาท
จะมีผู้ได้รับสิทธิ์ สี่สิบสาม ล้านคน ใช้งบประมาณ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท
จะให้กับผู้ที่มีรายได้เกินเดือนละ ห้าหมื่น บาท หรือมีเงินฝากในบัญชี ห้าแสน บาท
มีผู้ได้รับสิทธิ์ สี่สิบเก้า ล้านคน ใช้งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท
เฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน
ส่วนนี้จะใช้งบประมาณแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
แต่ไม่ว่าจะเลือกแนวทางไหนก็เจ็บและเข้าเนื้อรัฐบาลเพื่อไทยทั้งสิ้น
เรียกว่าเดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ไม่ได้
แต่สังคมโลกก็จ้องตามไม่กระพริบเช่นกัน
เพราะหากแจกไปแล้วสถิตภาพทางการคลังแย่
ประเทศก็มีความเสี่ยงที่จะโดนลดความน่าเชื่อถือ
ที่สำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยทำรายงานออกมาแล้วว่า
มีความเสี่ยงด้านเสถียรภาพระบบการเงิน
ทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือน
และธุรกิจกลุ่มที่เปราะบางลดลง
จนนำไปสู่หนี้เสียที่เพิ่มสูงขึ้นก็ได้
เช่นเดียวกันกับนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ที่คาดการณ์ว่า
โครงการแจกเงินดิจิทัลนั้นสะท้อนการใช้เงินที่ไม่มีประสิทธิภาพ
และไทยก็เสี่ยงมากขึ้นที่จะโดนลดระดับความน่าเชื่อถือ

สิ่งที่ตามมาคือต้นทุนการกู้ยืมของประเทศ
และภาคเอกชนก็จะสูงขึ้น
นักลงทุนสูญเสียความมั่นใจ
ส่งผลให้การลงทุนในประเทศลดลง
อย่างไรเสียในทางการเมืองนโยบายนี้
ก็ต้องทำขึ้นอยู่กับว่าจะทำอย่างไร

เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจ

ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน